มาดูผลพวงอีกหนึ่งคลิปกันหน่อยนะคะ
เป็นกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านก้มกราบในอำเภอศรีชน

กรณีที่บอกว่าให้ยกเลิกการเก็บค่าหัวคิว

นำไปสู่คำสั่งของอธิบดีกรมการปกครอง
ให้ย้ายด่วนค่ะอธิบดีกรมการปกครองนะคะ

ในอำเภอศรีชนแล้วก็นายอำเภอชะอวดนะคะ
หลังจากนั้นค่ะวันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านของ

รวมตัวกันเพื่อที่จะให้อธิบดีกรมการปกครอง
พิจารณาทบทวนคำสั่งดังกล่าวด้วย

ให้ไปช่วยราชการที่กรมการปกครอง
ตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
สาเหตุนะคะเนื่องจากมีผู้ถ่ายคลิป
ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีชน
ขึ้นพูดในที่ประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ก้มกราบลงกลางห้องประชุมแล้วก็ขอร้อง
ผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการประชารัฐของรัฐบาลในอำเภอศรีชน
ให้ยกเลิกสูตรงบลับ
เพราะว่าทำให้โครงการล่าช้าแล้วก็ชาวบ้านเดือดร้อน
จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้
โดยตัวแทนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอศรีชนบอกว่า
ในความบริสุทธิ์ของในอำเภอทั้งสองคน
จึงพากันเรียกร้องให้ทางกรมการปกครองพิจารณาคำสั่งที่ออกมา
ก่อนที่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่สุดแล้วก็ยอมสลายตัวกลับไปค่ะ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
วันนี้ก็พูดถึงคลิปดังกล่าวด้วยว่าอธิบดีกรมการปกครอง
มีคำสั่งให้นายวัชิระพันธุสะนายอำเภอสิชนแล้วก็นายพิทักษ์บริพัตร
ในอำเภอชะอวดไปช่วยราชการที่กรมการปกครอง
พร้อมกับตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวแล้ว
ทั้งทางวินัยและก็ทางอาญา
หากพบว่าทำผิดจริงก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
เรื่องต้นก็มีกรอบเวลาในการสอบสวนภายใน สามสิบ วัน
ทั้งนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำ
เฉพาะบุคคลอย่าเมารวมว่าทุกพื้นที่เป็นเหมือนกันหมดค่ะ